คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องของดินฟ้าอากาศกันบ้างครับ

สิงหาคมถึงพฤศจิกายน
กรมอุตุคาดการณ์ว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนสองลูกพัดเข้ามา

เพราะว่าฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมขังรวม
ถึงอาจจะเกิดปัญหาน้ำป่าไหลหลาก

นางสาวชลาลัย แจ่มผลผู้อำนวยการ ศูนย์ภูมิภาค การประกวดนี้ก็ คง
ขออภัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์ภูมิอากาศ

เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจำนวนสองลูก
โดยมีโอกาสค่อนข้างสูงครับ
ที่จะเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือในช่วงเดือนสิงหาคม หนึ่ง ลูก
และเคลื่อนผ่านภาคใต้ในช่วงเดือนตุลาคมอีกหนึ่งลูกนะครับ
โดยในเดือนกรกฎาคมอาจจะมีพายุหมุนเขตร้อน

ด้านเหนือในฝั่งตะวันตก
เคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้

จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง
ทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ถัดไปครับคือสิงหาคมและกันยายน
อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก
เหนือด้านตะวันตกเคลื่อนตัวผ่านทะเลจีนใต้
โอกาสสูงครับที่จะเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยตอนบน
ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนาแน่น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่

อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่นะครับ
ดังนั้นขอให้ประชาชนติดตามคำเตือน

กรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องครับ
ลองไปฟังคำเตือนจากผู้อำนวยการศูนย์ภูมิอากาศ

นี่ก็เป็นพายุดีเปรสชันซะ
นะคะสถิติประมาณ หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนใหญ่
แล้วเป็นพายุ depression แล้วก็เข้ามาที่สุดมากที่สุด ในช่วงเดือนกันยากับตุลานะคะก็คือในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้นะคะ
ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็เตรียมความพร้อมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์แนวทางการแจ้งเตือนภัย
และแผนเฝ้าระวังให้กับอาสาสมัครด้วย
เฉพาะการแจ้งเตือนปริมาณน้ำฝนให้กับประชาชนและผู้นำชุมชนได้รับทราบ
เพื่อจะเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก
และดำเนินการจัดเวรยามเฝ้าระวัง
ถ้าหากมีปริมาณน้ำฝนเกินร้อยมิลลิเมตรนะครับ